เราไปจังหวัดไหนเนี่ยไปถามตำรวจ
ตรงไหนมีซ่องบ้างไม่มีใครตอบได้

มันทำให้คนที่มีความรู้ความสามารถไม่ได้ขยับขึ้นมา ผมตอบผิดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมคิดว่าผมพลังหนุ่ม เอาทำไมฮะสวัสดีครับ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ปีนี้ใกล้เข้ามาแล้วครับ เราจะได้เลือกตั้งกันนะครับ วาระเลือกตั้งครั้งนี้สำ
ตอบปัญหาเมืองไทยก่อนเลือกตั้งค่ะ ครับรายการนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างไทยรัฐ Plus นะครับและแบรนด์ติ้งครับ อี พี นี้ครับเราจะรวม
กฎหมายต่างๆ หรือร่างกฎหมาย

เป็นกฎหมายที่เราถกเถียงกันมานาน ค่ะ

อ้ออิงอ้ออิงมา ใช้ให้เหมาะ กับเรื่องนะคะ วัย รุ่น
กฎหมายกดใจเมื่อไหร่จะผ่านคะพี่ตะ

เนาะ ค่ะอะครับไม่เป็นไรครับ
แขกรับเชิญทั้งสองท่านที่อยู่กับเราวันนี้นะครับ

และทางหมากสีดำด้านข้างของมิวนะคะ
เราอยู่กับนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีค่ะ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคไทยสร้างไทย

ขอบคุณที่ ให้เกียรติมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับ สวัสดีพี่วิรัตครับ

เพื่อเดินหมากตามจำนวนแต้มที่ได้

จะต้องตอบคำถามภายใน สอง นาที

ถ้าผู้เล่นเดินไปหยุดที่สถานที่ของฝ่ายตรงข้าม
เจ้าของพื้นที่มีสิทธิ์ถามหนึ่งคำถาม
หากฝ่ายใดหยุดที่ประตูดวง

ฝ่ายใดเดินผ่านจุดเริ่มต้นครบสองรอบก่อน

พี่วิรัตน์กับพี่ผุ่ม
เอาละครับพี่วิรัตกับพี่ปุ่นพร้อมแล้วนะครับ

เราจะหาคนเดินก่อนนะครับ
โดยการทอยลูกเต๋าใครแต้ม สูงสุดได้เดินก่อนครับ

พี่วิรัต พี่วิรัตทอยอีกครั้งหนึ่งค่ะดูว่าเดิน

หมากสีขาวเดินไปที่ถนนข้าวสารครับ

อย่างนี้ เพราะฉะนั้นคำถามแรกของเราค่ะ
อยากจะรู้ว่าคุณวิรัตมีวิธีส่งเสริม
การทำสุราของท้องถิ่นชนบท
อย่างไรบ้างให้แข่งขันกับทุนรายใหญ่ได้ค่ะ

รายย่อยต่างๆเนี่ยเราคิดว่าควรจะต้องเปิด

มันจะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน
ประชาชนเนี่ยจะได้มีรายได้

แต่ละที่เนี่ยเขาก็จะพัฒนาของเขาขึ้นมา

มันก็จะทำให้มีรายได้ทางภาษีเขาเพิ่มขึ้นเหมือนกัน
นะครับเพราะงั้นข้ออ้างที่ว่า
มันจะทำให้รายได้ลดลงหรืออะไรนี่มันไม่จริงหรอก

ส่งเสริม ควร ส่งเสริม ได้ ครับโอเคครับ พี่วิรัตเอาบ้านไปไว้ ที่ถนน ข้าวสารครับค่ะต่อไป บ้านไปวาง เลยค่ะ
เป็นที่ของเราแล้วครับ ครับเอาละครับ ครับ

ทอดเต่าครับ อ่า

ถนนแห่งความหลากหลายครับ เมื่อเราพูดถึงถนนแห่งความหลากหลาย ใช่ค่ะ

ที่ถูกตีความโดยสองแบบนะครับกลายเป็นพรบคู่ชีวิตกับพรบสมรสเท่าเทียม ไม่เหมือนกันมีความเหมือนและมีความแตกต่าง กันอยู่ ใช่ซึ่งแต่ละแบบก็จะให้สิทธิ์ที่ไม่เหมือนกัน นะคะ สถานะที่รับรอง ก็ไม่เหมือนกัน ครับ
ที่ให้สิทธิกับผู้คนไม่ว่าเขาจะเป็นเพศใด
หรือจะมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างจากคนทั่วไปนะครับเราควรที่ให้สิทธิเท่าๆกัน
เราสนับสนุนแล้วก็ยืนยันว่าพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นในประเทศไทย
ท่าเทียมเนาะ เท่าเทียม อืม เท่าเทียมกัน เพราะว่ามันคือสิทธิอย่างแท้จริง
มันก็ก็ให้เขาเลือกของเขาแล้วก็มีสิทธิ์
เพราะฉะนั้นคุณก็เลือกมาคนหนึ่งสมรบกับคุณเนี่ย
มีสิทธิ์ได้รับเหมือนสามีภรรยาทุกประการ
โอเคครับ ไปต่อครับพี่วิรัตครับ
แต้ม ครับ พี่เดินเลยครับ หกแต้มค่ะ แต้ม หนึ่ง
เราอยู่กันที่ ค่ะ ก็ ไร่กัญชา อืม

กัญชาถูกถอดจากบัญชียาเสพติด
ตอนนี้ใช้ได้ในทางการแพทย์และสันทนาการ

พี่วิรัตคิดว่าจะทำยังไงต่อไปกับไอ้กัญชาเสรีนี้ดีคะ

ท่าน ท่าน เสรี ท่าน เสรี ไม่รู้เรื่องด้วยท่านเสรี ไม่รู้ เรื่องเพราะ มันเป็น กัญชาของจริงกัญชา อนุทิน มัน ไม่เหมือนกัญชามันไม่ โอ เค ค่ะ กัญชาอนุทินพี่ผมยอมรับเลยว่าผมตามไม่ทัน กัญชาเสรีของจริงไม่มี อืมไม่มีเพราะว่าเราไม่เห็นด้วยเนาะไม่มี
จริงๆแล้วเราเห็นด้วยกับทางการแพทย์ นะครับทางการแพทย์แต่ถ้ามาสูบมาเสพเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่เห็นด้วย ครับ
แค่เพิ่งเปิดเองเท่านั้นนะที่ไหนปลูกเยอะที่สุด

พรรคไหนอะ พรรคไหนเอ้าพรรคไหนครับพี่

ว่ากัญชาเนี่ยที่จริงมันก็มีคุณ

แต่ว่าจะมาบอกว่าเสพได้สูบได้อย่างนี้นะ

กลับไปเป็นยาเสพติดแล้วจะต้องมีการควบคุม อ่า

มันเป็นยาเสพติดอยู่แล้ว โอเคงั้นพี่เอาบ้านไปวางไว้ที่ไร่กัน

บ้านที่นี่ อะพี่ ปุ่นครับ ต่อครับ ตาพี่ปุ่นอีก ครั้งค่ะ

สาม ครับ สาม ค่ะ เข้าคุก หนึ่ง
สองสามครับพี่ขุมครับ เข้าคุกแป๊บนึงก่อนครับ เอาล่ะ นั่ง
นั่งเฉยๆสอง ดูดูพี่เขาทอยสองครั้งครับ ค่ะ พี่

อ่าที่ไหนครับ ผมว่าต้องเอาบ้านไปปลูกในคุกไหม ไม่ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวเราออกไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะไม่ได้ออก
มีกินอะไรทุกอย่างไม่ต้อง เตรียม เนี่ยไม่ ต้องไม่ต้อง ค่ะ

การทำแท้งปลอดภัยยุติการตั้งครรภ์ปลอดภัยนะคะ

ทว่าแม้มันจะผ่านแล้วยังมีโรงพยาบาลมากมายที่

คำถามก็คือจะทำยังไงดีคะ

ข้อมูลการให้บริการนี้จริงๆ

คุ้มครองเขายังไงให้เขาได้ทำแท้งโดยปลอดภัย

แต่ผมยังคิดว่าเรื่องต่างๆนี่เป็นสิทธิเสรี
ก็คือพี่วิรัตอยากสนับสนุนให้ บุคลากร สนับสนุน เสรีรวมไทยสนับสนุน

นุนแล้วก็ควรปล่อยกว้างมากกว่านี้

การทำอย่างนั้นมันก็อาจจะยังไม่เหมาะสมหรืออะไร

โอเคครับ พี่วิรัตได้อีกหนึ่งทีครับ

อ่าสี่ ครับสี่ค่ะ สี่ครับ
อยากให้พี่วิรัตช่วยอธิบาย
คำว่าพลังใบเนี่ยแปลว่าอะไร
แล้วยกตัวอย่างวิธีการใช้ด้วย

แต่ผมว่าก็ไอ้ใบที่พี่พูดเมื่อกี้เปล่า

ใบกัญชาห้าแฉกมันก็ลอยไปลอยมาเห็นเต็มไปหมด
พลังใบก็คือพลังของคนที่เสพกัญชาเข้าไป

เค เพราะอะไรคะอ๋อ โอเค ค่ะ ตอบผิดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมคิดว่าผมพลังนุก ก็เลยตอบ ทำไมฮะโอเคพี่ ปุ่นครับเราได้ออก มาแล้วครับ ครับโดนปรับทัศนคติไปทีนึงนี่มาโดนพักผ่อนนี่ป่ะเนี่ย อะเบา หน่อย ชีวิตจริงปะเนี่ย เอาละครับมาคำถามนี้อ๋อ หนึ่ง

และ ไทยสร้างไทยจะมีขอบเขต ครับ
ในการควบคุมกำกับอาชีพนี้ยังไงครับ

ไม่ว่าจะเป็นอาบอบนวดเป็นคาสิโน

ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเลยครับ
มีสองอย่างหลักๆก็คือหนึ่งเอื้อในทุน

ที่ผ่านมาเป็นอย่าง นั้นเราไปจังหวัดไหนเนี่ย โอเค
ไปถามตำรวจตรงไหนมีซ่องบ้างไม่มีใครตอบได้

แต่ว่าเราอยากรู้เนี่ยเราต้องไปถามสามล้อ เออ
เดินไปถึงแล้วก็บอกสามล้อว่าไปส่งที่ซ่องหน่อยเนี่ย
เขาจะบอกเลยว่าจะไปซ่องยายมียายมาตาแกะ
ราคาเท่าไหร่บริการยังไงรู้หมด
ที่ถูกต้องเนี่ยคือจะไม่มีเลยก็ไม่มี

แต่ถ้าเกิดจะมีเนี่ยต้องมีให้ถูกกฎหมาย
ใช้กฎหมายไปบังคับใช้ได้ควบคุมโรคติดต่อได้
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างที่แย่ที่สุด
คือมีแล้วไม่ยอมรับแล้วก็ไปเรียกเงินเขาอีก

เรื่องที่สมควรที่จะทำสมควรที่จะแก้ปัญหาในบ้านเมือง
เราก็ควรทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน

กระดิ่งเลยครับครบเวลาครับเอาพี่อย่าลืมวางบ้าน ที่ อาบอบนวดฮะอันนี้ เกมพี่เกมโอเคครับ อ่า ไม่ใช่คุกวางได้โอ้โห
ตาพี่วิรัตแล้วครับ เชิญครับ ครับผม
ครับ สำนักงานตำรวจ สำนักงานตำรวจคำถามก็คือว่า

กลายเป็นผู้กระทำผิดกฎหมายซะเองตอนนี้ค่ะ
หรือปฏิรูปตำรวจยังไงบ้างคะ

สมัยก่อนเนี่ยนะ การแต่งตั้งตำรวจเน
ก็แต่งตั้งด้วยใช้ความรู้ความสามารถ
ตั้งแต่คอสชยึดอำนาจมาเนี่ย

มันจะมีเรื่องตั๋วต่างๆอะไรแต่งตั้งคนตายคน
มันทำให้คนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆเนี่ย

การปฏิรูปตำรวจพี่น้องประชาชนก็เรียกร้องเหลือเกิน
จริงๆปฏิรูปต้องปฏิรูปเพื่อประชาชน

การปฏิรูปตำรวจเนี่ยถึงพูดอย่างนั้นก็ตาม
แต่ว่ามันก็ต้องแก้ไขจากองค์กรข้างในก่อน
ท่านเสรีท่านก็บอกว่ามันก็ต้องเปลี่ยนหัวก่อน
ประธานกตลเนี่ย ต้องเอานายกออกไปก่อน
ถ้านายกเนี่ยเป็นประธานกตลเมื่อไหร่มันก็จบ

วันหนึ่งตำรวจมันก็จับรัฐมนตรีได้

นี่ผมคิดภาพในหัวแล้วเนี่ย เออ
คิดตามไปนะอยากเห็นเรื่องแต่กฎหมายไม่ให้
อันนี้เราจะทำไหมถ้าเราถ้าเราได้ได้โอกาสในการเข้าไป
แน่นอนเลือกเสรีพิสุทธิ์เยอะๆ

หนึ่ง ครับโอ เคไร่กัญชาค รับค่ะ อ่า ไร่กัญชา

พี่รัฐมีสิทธิ์ถามเกี่ยวกับเรื่องกัญชาเสรีได้หนึ่งข้อค่ะ

กัญชาเปิดเสรีได้ไหม
คือผมเนี่ยถูกสอนมาตั้งแต่เกิดจนอายุ ห้าสิบ กว่าปีนะ ครับ
ว่ากัญชาเป็นยาเสพติดแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งเลวร้าย
แต่อยู่ๆสามสี่ปีหลังกัญชาโผล่พรวดขึ้นมาเป็นเทพเจ้านะ

แล้วก็ข่าวก็โด่งดังคนก็ไปลงทุนกับกัญชากันเยอะแยะไปหมด
บ้านเราก็ไปกับเขาด้วยบอกว่าจะต้องเปิดให้เสรี
จริงเนี่ยกัญชามีทั้งสองส่วน

กับส่วนที่เอามาเสพแล้วเป็นของมึนเมาเป็นอะไรต่าง

ขั้นแรกเลยที่จะทำก็คือเอาความดีของกัญชา

แต่หมอเป็นคนจ่ายยาและเป็นคนทำอย่างนี้ถูกต้อง

คือถ้าเกิดจะใช้เพื่อสันทนาการ

ต้องดูอายุดูทุกอย่างอะไรเข้าไป

ก็ผมเข้าใจว่าที่ทางพรรคภูมิใจไทยพยายามจะนำเสนอ

แต่ว่าในหลายอย่างที่ผมอาจจะไม่เห็นด้วย

มันต้องแบบดูว่าใครสามารถจะเสพได้

ครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ความชัดเจนคือ ครับ

จับยัดเข้าไปอยู่ในบัญชียาเสพติดเหมือนเดิมก่อน ไทยสร้าง ใช่ ครับ

แต่ว่านำประโยชน์ของมันมาใช้กับคน

นอกรอบผมเนี่ย หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกอือหือ ที อืม นี่จับ

จะเอายังไงจะทำให้มันถูกกฎหมายไหม

สมมุติว่า เราเปิดบ่อนเสรี
อ่า เนาะ บอลเสรี
บ่อนเสรีบ่อนเสรีที่แบบว่าอิสระเสรี เออ อ๋อ อ่า อ่า

มันก็จะถ้าเกิดอบายมุขหมดทั้งประเทศ

มันจะทำให้เกิดความอยากจะเล่นมากขึ้น

มันจะเกิดบ่อนเล็กๆน้อยๆจะเต็มไปหมดเลย

สนับสนุนไม่ใช่ไม่ สนับสนุน อ๋อโอเค

ประตูดวงพี่ผมรบกวนพี่เดิน ก็อันนี้ มีประตูดวง

อ๋อพระเจ้าของทะเล

ไม่อยากตอบไม่ได้ เตรียมมาพี่ใช้อันนี้ ผม ตามผม ทอยครับใช้ การ์ดนี้ได้เลยตามพี่วิรัต ค่ะโอ้โห แต่ผมทอยเลยฮะ อ๋อจากคุณ ทอยนะ เสรีไป เลยนะเสรีไปเลยพี่เสรีไปเลย ผมผมมาเชียร์พี่ หนึ่ง หนึ่ง อ่าโอ้นี่ผม
เลยไปช้า เลยนะเนี่ย ครับ ซูม เชิญครับ โอเคค่ะ
คำถามนี้ค่ะ เมื่อพูดคำ
ว่าโพไซดอนขึ้นมาพี่
วีระจะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ มันคืออะไร
โพไซดอน เดี๋ยวผม อ้าว เทพเจ้าท้องทะเล

ถามชูวิทย์ดีกว่าไม่เคยไปจริงๆเลยนะ ไม่รู้จักเลยนะ นี่เป็น ไปใช้สิทธิ์บอกใบ้ ใช้สิทธิ์บอกใบ้ ใช้ สิทธิ์บอก ไว้อะ พี่อะพี่ใบพี่ใบยังไง

ไปหมด ฮะไม่ไม่เคยเขาเล่าให้ฟังเฉยๆ เพื่อน เออสามล้อสามล้อมัน บอกแล้วเขาเล่า ให้ฟัง ถาม สามล้ออีกแล้วใช่ไหมคะ ทำ สามล้อ ทำสามล้อผมบอกเลยว่าเลิกลากอะเทปเนี้ยเลิก
ผมเป็น น้องพี่รังสิมันต์โรมแล้วเนี่ยติดคุกตามประจำเลยเนี่ย ศาลอาญา แม่งก็เกี่ยวกับคุกตลอด ศาลอาญาโอเค
ครับ ก็อะผมพูดตรงๆเลย มาตราหนึ่ง

แล้วมันก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเล่นงาน

ทำไมเวลาเราพูดถึงคำว่า

คนจะเข็ดหลาบและไม่ใช้กฎหมายนี้อย่างผิดๆนะครับ
ข้อที่สองคือเรื่องของข้อกฎหมาย

เราไปเอาเกมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ย

มันเกิดความไม่เข้าใจกันในสองระดับ

คือแบ่งตามวัยตามอายุครับ

เด็กไม่มีคนไหนมาปรับความเข้าใจกับคุณแล้วนะ

ถ้าเราคิดที่จะดำรงไว้ซึ่งสถาบัน
ก็ควรที่จะเปิดให้มีการพูดคุย
แล้วก็คิดกันแบบตรงไปตรงมา
ผมกดก่อนพี่ได้รีบรวบ อะ ครับว่าตรงไหนที่ไม่ อ่า ที่ที่ไม่ถูกต้องนะครับก็

พี่จะเรียกตีตื้น สีครับสี ค่ะ

มีน้ำมีนวลหน่อยไม่ลงเลยนะ หนึ่งสองสาม

เราก็จะพูดถึงสิทธิ์อย่างหนึ่ง

ลูกหลานก็ไม่กล้าที่จะไปทำนู่นทำนี่แต่ต้องมีสิทธิ์

สเปนทำได้แล้วก็มีอีกหลายประเทศที่ทำ

การที่เขาจะเลือกที่จะอยู่ต่อไปอย่างทุกข์ทรมาน
กับคิดว่าเขาพอแล้วกับชีวิตนี้เนี่ย

โอเคล่ะมันติดในเรื่องข้อหลักศาสนาหรือว่าอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ศาสนา

ก็ผมคิดว่าควรที่จะมาพูดคุย
แล้วก็เปิดประเด็นเรื่องนี้ในข้อกฎหมาย

พี่ อุ่นไปต่อครั่ บ อ๋อใชโอ้โห

สอง หก เออไป ไกลๆหน่อย เฮ้ยไปประตูดวงอีกแล้ว ค่ะ มา ค่ะ หนึ่ง สองสามสี หนึ่งเหมือนลุ้น จริงอะเนี่ย

คือได้รับเสียงไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งของสภา ครับ

เดินต่อหนึ่ง ก้าวเรา ก็จะไปหยุดกันที่ อ๋อ หนึ่งเก้า
ถนน รามคำแหงหนึ่งรามคำแหง ค่ะ
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนรามคำแหง
เมื่อปี สี่เจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดคือการ
อุ้มหายทนายสมชายนีละไพจิตร

คือแต่ละประเทศครับเขาก็จะมี
กฎหมายอาญาเกี่ยวกับเรื่องการทรมาน

ในสหประชาชาติเนี่ยเขามองว่ามันยังมีช่องโหว่อยู่
พอมีช่องโหว่อยู่เนี่ยเขาก็จะออกอนุสัญญามาสองข้อ
คือเรื่องของการทรมานและก็การบังคับสูญหาย
พอออกอันนี้มาของเรา
ไปตกลงในอนุสัญญานี้กับเขาแล้ว

เราจะทำตามอนุสัญญานี้อย่างเคร่งครัด
โดยได้มีการทำกฎหมายนี้ผ่านสภา

ซึ่งต้องมีผลบังคับใช้ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน

กฎหมายมีผลบังคับใช้ต้องบังคับย้ายแล้ว
แต่ปรากฏว่ามาตราที่เป็นหัวใจสำคัญของกฎหมายนี้

มาตราเนี่ยเกิดมีพรกขึ้นมา

ปรากฏว่าในสาระของมาตราคือในเรื่องของ
การจับคนที่อยู่ในพื้นที่ของศาลทหาร

เขาก็ติดขัดบอกอันนี้ยังทำไม่ได้

ไปแอบเตะแอบเขบกระบานเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ย

ต้องมีการปรึกษาแล้วก็ต้องแจ้งไปที่

ซึ่งก็เลื่อนไปอีกโดยไม่ไม่มีเหตุผลรองรับ

อ่าให้พี่ไปเลยครับ

ไกลเลยนะ สามสี่ห้าหก ไปไกลเลยฮะอะพี่ปุ่นช่วยเดินหน่อยฮะ

กับการกำหนดเวลาขายแอลกอฮอล์

ผมเนี่ยทุกอย่างถือเรื่องเสรีภาพ

ครับ ทุกเรื่องสิทธิเสรีภาพต้องมาที่หนึ่งก่อน

สิทธิเสรีภาพนี่ห้ามออกกฎหมายที่มาขัดสิทธิเสรีภาพ

กันเพราะนับคะแนนไปหน่อยแล้วรู้แล้วว่าชนะ
เขาจะฉลองกัน แล้วคุณจะไป ห้ามเขาทำไม ใช่ไหมเขาจะกินเหล้ามัน มันก็เปรี้ยวปากนะ อ่า

อันนั้นห้ามขายโอเคถูก แล้ว อ่า

บ่ายสองเดี๋ยวเราไปกันแล้วครับ สาม ครับ ค่ะ สามค่ะ

สอง กล่อง สุ่มเช่น กัน อุ้ย อ่าวางให้ครับ สุ่มอีก แล้ว อ่า

ถ้าพี่ปุ่นเข้าบ่อนคาซิโน ครับ
จะเลือกเล่นเกมอะไรในคาสิโนค่ะ

โป๊กเกอร์เนี่ยเราเล่นกับคนอื่น แล้วก็เจ้ามือเก็บตง
เราเสียตงให้เจ้ามือเนี่ยสมมติเราเสียเปรียบเขา ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าเราได้เปรียบคนนู้นอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็มันใช้ skill หลายอย่าง ใช้ probability ใช้การคำนวณ
ใช้จิตวิทยาใช้การอ่านคนในการเข้าไปเล่น

แล้วก็มีคนในโลกนี้ที่ไปเล่นโป๊กเกอร์มาสิบปี
ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเขามีสถิติอยู่นะครับ
มันจะมีคนที่ได้ตรงเนี้ยอยู่ในโลกเนี่ย
ได้ สองพัน ล้าน สามพัน ล้านอะไรมีเต็มไปหมด
แล้วก็มีเด็กไทยที่คำนวณเก่งมากๆ แล้วก็ genius ทางด้านคณิตศาสตร์
เป็นแชมป์โป๊กเกอร์ ปีก่อนได้กำไรร้อยกว่าล้าน
ปีที่แล้วได้กำไร ร้อยห้าสิบ ล้าน แล้วก็ขึ้นเป็นที่หนึ่งเอเชีย

ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็รู้ว่าอะไรที่มันเป็นการพนัน
ในการ breed คนออกไปเนี่ยเหมือนเหมือนบราซิลเขาส่งนักเตะออกไปเนี่ยก็ จะได้ประโยชน์ อืม
เยอะแยะครับ ค่ะ พี่ตอบคล่องแคล่วมากเลยโอเคครับ

โอเค งั้นให้ พี่วิรัต โอเค พี่เลือกเอง
พี่ถามเองเลยครับ คำถาม

เอ๊ะต้องไปถามสำล้อใช่ไหมเมื่อกี้จะถามสิ อย่า ถามตำรวจตำรวจไม่มีอะ เออ เดี๋ยวไปถามตำรวจ เดี๋ยวไปถามตำรวจเป็นไปได้ไหมคะพี่วิรัต เป็นไปได้ไหม พี่เราจะไม่เจอเลยไม่มีไม่มี ไอ้ไม่มันเป็นไป
ไม่ได้หรอกนะพูดจะพูดนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ มันควรเปิดเสรีได้แล้วเรื่องพวกนี้นะ
ตอนผมหนุ่ม ๆมีจังหวัดหนึ่ง มีหมู่บ้านหนึ่ง ครับ ครับ
ทั้งหมู่บ้านเลยนะทั้งหมู่บ้านเลยลูกสาวทั้งหมู่บ้านเลยจะลงมาทำงาน
ที่กรุงเทพแล้วส่งเงินกลับขึ้นไปปลูกบ้าน
ทุกบ้านจะเป็นบ้านใหม่ๆทุกคนก็โอ้โหจะดูดีหมดเลย

ถ้าบ้านไหนที่ลูกสาวไม่ลงมาบ้านจะเก่ามาก

เขาลงมาทำงานแล้วก็ส่งเงินกลับขึ้นไป

ผมว่านะสิทธิเขาถ้าดูจากอย่างนี้

ถ้าเจอโอกาสที่เราเดินไปพัทยาแล้วไม่เจอกัน
ยอมรับความเป็นจริงเลยมันมีอยู่แล้วนะ

คิดอย่างไรกับคำว่ามีลูกเมื่อพร้อม

ลูกเนี่ยถือว่าจริงๆเป็นภารกิจยิ่งใหญ่

เขาจะให้ความสำคัญกับตัวอ่อนมากที่สุดนะครับ

ต้องทำงานแล้วก็ต้องหาเงินเพื่อจะไปซื้อของ
กลายเป็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด

เพราะว่าต้องทำตามต้องเสียภาษีสังคม

เขามีลักษณะคุณลักษณะที่แตกต่างจากผู้ชาย

เขาต้องเลี้ยงลูกต้องให้นมลูกอะไรต่างๆเนี่ย

แต่ว่าถ้าเกิดสังคมเราดีขึ้น

แล้วเราก็ให้เกียรติผู้หญิง

แต่ไม่ใช่พร้อมจากกฎเกณฑ์ของสังคม
ไม่ได้พร้อมจะต้องมาเสียภาษีสังคม

ทำสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคน

เอาล่ะครับมาถึงเวลาของ ผู้ชนะ และผู้แพ้นะ ของผู้ชนะ

ครับเรามีเวลา สามสิบวินาทีพูดกับประชาชนพร้อมแล้วพี่ไปได้เลยครับ ครับ สามสิบวินาทีครับ

สิ่งที่นักประชาชนต้องการจากนักการเมืองปัจจุบันนี้เนี่ย
คือในเรื่องการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา

เราอาจจะเชียร์ฝั่งหนึ่งไม่เชียร์ฝั่งหนึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

แต่ขอให้ดูย้อนหลังดูความตรงไปตรงมาของนักการเมือง
ซึ่งผมเชื่อว่าทั้งเสรีรวมไทยทั้งไทยสร้างไทยเนี่ย
จุดยืนเรานิ่งแล้วเราก็สื่อสารกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเลือกคนที่เราเชื่อ

และก็ไม่มีประวัติในการที่จะไปพลิกลิ้น
โกหกพี่น้องประชาชนแล้วพูดกันอย่างตรงไปตรงมาครับ

เอาละครับผู้ชนะบ้างครับหนึ่งนาทีครับ

ในการเลือกตั้งเนี่ยเราจะมาดูแต่ว่านโยบายว่าทุกถึงเวลาทุกคนก็จะพูดแต่นโยบายสว

แต่ว่าจริงๆแล้วเราดูถึงประวัติไหมว่าผู้ที่รับอาสามาเนี่ยมีประวัติการทำงานเป็นยังไง
ท่านเสรีพิสุทธิ์ท่านเนี่ยทำงานมาทั้งชีวิตให้ประเทศชาติและประชาชนมาตลอดทั้งชีวิตมีผลงานมากมาย
เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
เป็นที่ประจักษ์เป็นที่ประจักษ์อย่างแท้จริงนะครับ
หลายๆคนเนี่ยมีพูดถึงว่าซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยผมยังไม่เห็นว่าประจักษ์นะครับ
แต่ประจักษ์เนี่ยถ้าท่านเสรีเนี่ยซื่อสัตย์สุจริตที่ประจักษ์อย่างแน่นอนนะครับ
ที่ว่าจับปล่อยจับปล่อยเนี่ยหมายถึงว่าที่จับไปแล้วให้รีบปล่อยซะนะไม่ใช่ว่าจับปล่อยจับ
ปล่อยไปจับเยอะไม่ใช่หมายความว่าจับที่จับไปให้รีบปล่อยซะนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าหากท่านเสรีมาเนี่ยจะมาปฏิรูปตำรวจ
นี่เป็นสโลแกนของเราของท่านเสรีพิสุทธิ์ที่จะจัดการให้พี่น้องประชาชน

เอามาใช้เพื่อพี่น้องประชาชนให้มากขึ้น
โอเคครับ เรียบร้อยครับ แหม ค่ะค่ะ

ก็ขอบคุณพี่ทั้งสองท่านนะครับ

ครับ ที่มา ร่วม สนุกเล่นเกมกันขอบคุณครับ มีแต่

อย่างที่บอกฮะคาราคาซังกฎหมายที่

จริงๆมันดี เพราะว่าอบายมุข ครับ

พี่ตาคะ Game of Toy ของเรายังไม่จบแค่นี้

เพราะว่าแขกรับเชิญทั้งสองท่านจากสองพรรคเนี้ย
ระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมาคุยกันเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ประเด็นก็เข้มข้น มากๆด้วย เข้มข้นมาก

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่วิรัตครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมไม่

สวัสดีครับ